เรื่องของสภาพอากาศอย่างที่บอกไปตอนนี้อิทธิพลของพายุโพดุลเนี่ยยังคงส่งผลกระทบหลายพื้นที่เลยนะคะ
แล้วชาวบ้านก็ได้รับความเดือดร้อนทางการก็กำลังเร่งเข้าให้ความช่วยเหลือ
มีทั้งน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะ
รอเรือไม่ไหวทำให้ต้องใช้วิธีนี่แหละค่ะ
นอนบนที่นอนแล้วก็ลากออกมานะคะ
จนสามารถช่วยคุณยายออกไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยได้สำเร็จนะคะ
เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองบ้านไผ่ค่ะพร้อมด้วยกู้ชีพที่ขอนแก่น
ก็เข้าช่วยเหลือคุณยายทองแสงพดุงนี่แปดสิบแปดปีแล้วค่ะ
คุณยายพักอาศัยอยู่ในชุมชนสะพานขาวหลังจากที่มีอิทธิพลจากพายุโพดุล
ก็เลยทำให้มีน้ำทะลักเข้าท่วมชุมชนค่ะทางเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องให้ยายทองเนี่ย
เสื้อชูชีพแล้วนอนลงบนที่นอนนุ่นแบบนี้จากนั้นใช้เชือกลากลอยมาตามน้ำค่ะ
แล้วก็อุ้มคุณยายขึ้นรถหกล้อช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัย
ก่อนจะพาไปอยู่ที่ร้านขายของในตัวเมืองบ้านไผ่ชั่วคราวนะคะ
คือรอเรือไม่ไหวไม่ทันแล้วอะน้ำมันขึ้นสูงก็เลยนี่แหละ
ลากมากับเตียงนุ่นเลยนะคะ คือมันมิดหลังคาเลยนะคะ
ส่วนผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนึงค่ะเขามีการโพสต์ข้อความช่วยเหลือด่วนที่สุดเนี่ยค่ะ
ข่าวคนบ้านไผ่ข่าวขอนแก่นน้ำไม่ลดลงเลย
ทุกคนที่นี่อยู่กันบนหลังคาค่ะมีคนติดอยู่บนหลังคาบ้านรอความช่วยเหลือ
เขาระบุข้อความช่วงนึงไว้บอกว่าขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือนะคะ
พิมพ์ไปน้ำตาก็ไหลไปขอให้ทุกคนและสัตว์ทุกตัวในที่นี้ปลอดภัยด้วย
ซึ่งหลังจากนั้นประมาณสักสามชั่วโมงค่ะผู้ประสบภัยทั้งหมด
ทั้งที่เป็นมนุษย์แล้วก็เป็นสัตว์เนี่ยนะคะก็ได้รับความช่วยเหลือจากกู้ภัยบ้านไผ่
ทยอยออกจากพื้นที่กันอย่างปลอดภัยแล้วค่ะ ส่วนที่มหาสารคามนะคะ
อิทธิพลจากพายุโพดุลส่งผลให้ระดับน้ำท่วมสูงอย่างรวดเร็ว
เมืองมหาสารคามมีมวลน้ำไหลมาท่วมสูงกว่าสามสิบเซนติเมตร
ก็ต้องเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำออก
แต่ยังไม่ได้อพยพผู้ต้องขังกว่า สองพัน คนออกจากเรือนจำนะคะ
ส่วนที่หมู่บ้านมะลิวันซึ่งเป็นบ้านจัดสรร
ตั้งอยู่บ้านโนนเพกตำบลแวงนั่งอำเภอเมืองมหาสารคาม บ้านเนี่ย
ถูกน้ำท่วมกว่าห้าสิบหลังคาเรือนน้ำสูงประมาณแปดสิบเซนติเมตร
ชาวบ้านต้องพากันอบพยพหนีน้ำมาอยู่ด้าน
อยู่ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม
เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเขาก็ระดมกำลังกันนะคะ
พร้อมกับนำเรือท้องแบนไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ขนข้าวของที่จำเป็นและสิ่งของมีค่าที่พอจะนำออกมาได้
ออกนอกพื้นที่แล้วก็มีการตั้งเต็นต์ริมถนนทางเข้าหมู่บ้าน
เพื่อให้เป็นที่พักชั่วคราวของชาวบ้านไปก่อนนะคะ
ไปดูกันต่อที่จังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะคะ
มวลน้ำทะลักเหนือเขื่อนลำเปล่าคุณผู้ชมดูภาพเลยค่ะ
นังกั้นน้ำเนี่ยรับมวลน้ำไม่ไหวแตกไปสามจุดแล้วนะคะ

มวลน้ำก็กระจายไปท่วมบ้านเรือนชาวบ้านคอกสัตว์นาข้าว
จมไปเป็นหมื่นไร่แล้วค่ะซึ่งทุกภาคส่วนก็รวมพลังกันจัดเวรยาม
แล้วก็บรรจุกระสอบทรายซึ่งหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย
พยายามเต็มที่แล้วแต่ก็ยังเอาชนะมวลน้ำมหาศาลนี้ไม่ได้นะคะ
ผู้สูงอายุกับเด็กก็ต้องระมัดระวังค่ะเรื่องของการสัญจร
ชาวบ้านต้องคอยดูแลกันอย่างใกล้ชิดเป็นพิเศษ
ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ในพื้นที่แล้วนะคะ
ก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดล่ะค่ะเพื่อให้การช่วยเหลือชาวบ้าน
แล้วก็มีการระดมทุกภาคส่วนร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนด้วย
พยพคนแก่และชาวบ้านที่ติดค้างในอำเภอเนินมะปรางออกจากพื้นที่
หลังจากที่มีน้ำป่าหลากเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้านฉับพลันเลยค่ะ
และที่ถนนสายกกไม้แดงเนินมะปรางทางเข้าสู่อำเภอเนินมะปราง
จากบ้านน้ำปาดสู่บ้านปลวกงาม ระดับน้ำเนี่ยเข้าท่วมผิวจราจร
สูงประมาณสิบถึงห้าสิบเซนติเมตรรถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านได้นะคะ
ทางจังหวัดพิศนุโลกป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแล้วก็ทหาร
รวมทั้งกู้ภัยต้องระดมสรรพกำลังไปช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ประสบอุทกภัยกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
เดี๋ยวคงจะต้องมีการขอความช่วยเหลือกันด้วยนะเพราะว่าหลายพื้นที่
ความช่วยเหลืออาจจะยังเข้าไปไม่ถึงนะคะ ใช่ค่ะท่วมกันหนักมากเลย
แล้วก็หลายคนมีคำถามแล้วค่ะว่าโอ้โหแล้วจะท่วมอีกเมื่อไหร่
พายุไปหรือยัง พื้นที่ไหนที่จะมีน้ำตามมาอีกใช่ไหมถูกต้องค่ะ